กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบศพนักท่องเที่ยวชายหญิงชาวอังก
เสียชีวิตสองศพที่หาดทรายรีเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สภาพเปลือยทั้งคู่มีร่องรอยถูกทำร้าย ในที่เกิดเหตุพบหนัง
สือเดินทางระบุชื่อฮันน่าและเดวิดมี

ไว้จากจุดนั้นมีรอย

ศพของเดวิดมีรอยลากลงไป

บุคคลอื่นสองคนในมือพ

ผู้ก่อเหตุหลบหนีจากนั้น

สุรมณีที่ปรึกษาสบสิบ

ด้วยตัวเอง ไม่มีอาชญา
กรรมใดไม่ทิ้งร่องรอยเจ้าหน้าที่

วจ ดี เอ็น เอ กระทั่งพบว่า

ซึ่งหลักฐานที่พบยืนยันว่าเธอถูกชายสองคนข่มขืน
และเป็นบุคคลเดียวกันที่ทิ้งก้นบุหรี่ไว้
มันเกิดความเชื่อมโยงนะครับระหว่างคนที่สูบบุหรี่อยู่บริเวณนั้นนะครับ
กับหลักฐานที่ระบุอยู่ในร่างกายของผู้เสียชีวิต
ตรงนี้คือเป็นพื้นฐานนะครับของการที่เราจะสโคป
หรือว่ากำหนดจุดในการที่จะติดตามผู้ต้องหาจากณจุดจุดนี้นะครับ
อดคล้องกับเบาะแสที่ได้จากพยานว่าช่วงเกิดเหตุ
ตรงจุดที่พบก้นบุหรี่พบชายกลุ่มหนึ่งนั่งล้อมวงเล่นกีต้า
ตำรวจจึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ใกล้ที่เกิดเหตุ สามร้อยหกสิบ ตัว
กระทั่งพบชายต้องสงสัยชาวเมียนมาสามราย
ตำรวจนำตัวมาสอบสวน
ที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ก็คือการตรวจ ดี เอ็น เอ
ซึ่งจะเป็นเครื่องตัดสินนะครับ
เพราะว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยมันไม่สามารถแทบจะเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ซ้ำกันนะครับ
และเป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้
เมาสารภาพวันเกิดเหตุนั่งล้อมวงเล่นกีต้ากับวินและซอ
ขอนไม้จุดที่ตำรวจพบหลักฐานจริง
แต่เขากลับไปก่อนเพราะนัดกับภรรยาไว้
ขณะวินสารภาพร่วมกับซอก่อเหตุฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษจริง

หลังเห็นผู้ตายทั้งสองพลอดรักกัน
สอบสวนแล้วก็นายมองได้ให้การเป็นประโยชน์ และก็นำไปสู่ การจับกุมบุคคลทั้งสอง มาทำการสอบสวน แล้วก็ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ตรงผู้ต้องหาทั้งสองก็ให้การสภาพ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้า
สารดีกาพิพากษายืนตามสารชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์
ให้ประหารชีวิตจำเลยทั้งสอง
เมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า
ทั้งคู่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ